ภาพถ่ายติดสิ่งประหลาดใจมาอีกแล้ว
เอาอย่างนี้ละกันให้คุณผู้ชมไปช่วยดูหน่อยว่าสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันคืออะไร

เขาวงเอาไว้คุณชนะอันนี้มันมืดหน่อยนะ
เกมจับผิดภาพโฟโต้ฮัทหรือว่ายังไงฮะ

คุณใบตองดูเหมือนคนถูกไหมคะ
ผมยังดูไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย คุณดู

ค่อยสังเกตให้ดีเดี๋ยวภาพเราซูมไปใกล้คุณผู้ชม
หลายคนก็ดูแล้วเหมือนที่น้องใบตองพูด

ทุดงกำลังอุ้มบาทอะไรทำนองนั้นเนี่ยนะ
เป็นภาพถ่ายตอนกลางคืนไว้ด้วย

แล้วก็ระบุว่าเรื่องราวยามค่ำคืนอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอโลกใบนี้
โปรยมาแบบนี้หลายคนก็หือหาสิคะ
แต่เพื่อความกระจ่างชัดเจนผู้สื่อข่าวตลอดข่าวเราก็
ตามไปถึงที่เลยนะคะที่วัดนาแหลมเหนือ
บริเวณหน้าวัดจุดที่ชาวบ้านเขาบอกว่า
ถ่ายติดภาพเงาปริศนานี่แหละ ไปดูกันให้ชัด

ไปถึงเจอเจดีแล้วก็เจอต้นศักดิ์ค่ะ
ต้นศักดิ์เนี่ยสูงประมาณยี่สิบเมตรเนี่ยต้นนี้

คือมันเป็นต้นศักดิ์ยืนต้นตายแล้วก็มีเถาวันมีกาฝากอะไรพันรายล้อมเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
นี่ไงแล้วพอเอามาผนวกกับภาพที่ถ่ายติดที่ดูตอนกลางคืนเอาใช่แล้ว
มันไปด้วยกันได้ เหมือนพระอะ
ขออนุญาตนะถ้าทำเป็นวีดีโอสองอันได้เห็นสองภาพเทียบกันเลย
เราจะเห็นชัดเจนเลยนะว่าอันไหนเจดีอันไหนเป็นภาพมืดเป็นเงาที่เขาถ่ายติดตอนกลางคืน
ค่ะมันเห็นกันชัดเจนเลยนะว่านี่แหละมันทำให้ตอนกลางคืนเราดูไม่ชัด
แล้วก็จินตนาการไปว่ามันเหมือนอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ชาวบ้านเขาก็ยังเชื่อนะว่า ครับ
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะเห็นเถาวันและกาฝากขึ้นมาเกี่ยวพันต้นศักดิ์นี่เลย
เอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นนิมิตหมายก็ได้นะ
เพราะว่าทางวัดกำลังจัดเตรียมงานฉลองอุโบสถหลังใหม่
วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนี้
อาจจะเป็นสิ่งดีก็ได้ก็เป็นความเชื่อ
แต่ความจริงก็คือเห็นอยู่แล้วว่ามันคือต้นไม้มีกาฝากพันอยู่
จะได้ไม่ต้องตกอกตกใจไงบางคนเห็นกลางคืนเงาตะคุ่ม
ดิฉันจะหันไปมองอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจว่าเฮ้ยไอ้ที่เราเห็นนะมันคืออะไรกันแน่เราจะได้ไม่ตกอกตกใจหวาดกลัวกันไป